ช่วงนี้มาติดตามเรื่องราวของน้องเมย์กันต่อเนื่องเลยนะครับ
หลังจากที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย
ด้วยการเตรียมที่จะขึ้นไปเป็นมือหนึ่งของโลก
ซึ่งวันนี้น้องเมย์ก็เดินทางไปรับมอบเงินสนับสนุน
จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีที่เธอนั้นศึกษาอยู่ครับ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับน้องเมรัชนกอินทนนท์ว่าที่นักแบตมินตันหญิงมือหนึ่งของโลก
เดินทางไปรับมอบเงินสนับสนุนจากทางมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
น้องเมย์นั้นศึกษาอยู่ในชั้นปีที่สามคณะรัฐศาสตร์ในเวลานี้
ซึ่งก็มีดรชาญชัยชายุชัยรุ่งเรืองประธานมหาวิทยาลัยเป็นประธานมอบเงินจำนวน สองแสน บาทครับ
โดยแบ่งเป็น หนึ่งแสนบาทให้กับน้องเมย์นะครับและอีกหนึ่งแสนให้กับสโมสรบ้านทองหยอด
พร้อมกับทุนทางด้านการศึกษาและกีฬาไปจนถึงปริญญาเอก
หลังจากที่น้องเมย์นั้นได้สร้างผลงานเป็นนักแบตมินตันหญิงคนแรกที่คว้าแชมป์ระดับซูเปอร์ซีรีส์
ได้ สาม รายการภายใน สาม สัปดาห์ครับ
และเตรียมที่จะขึ้นเป็นมือหนึ่งของโลกหญิงเดี่ยวอย่างเป็นทางการในวันพระฤหัสบดีนี้
นอกจากนี้นะครับหากน้องเมย์ได้เหรียญทองโอลิมปิกทางมหาวิทยาลัยครับจะมอบเงินให้อีกห้าล้านบาทเป็นรางวัลนะครับ
วันพรุ่งนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบ นาทีครับน้องเมย์นั้นจะเดินทางเข้าพบกับ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาล
แล้วก็สื่อนั้นก็ไปถามครับว่า
ซึ่งน้องเมย์ตอบว่าอะไรไปลองฟังเสียงเธอดู
ตัวหนูแล้วหนูอยากจะขอท่านนายกตรงที่ว่าคือโค้ชหนูค่ะ
โค้ชหนูเป็นคนจีนค่ะอยากจะขอให้โค้ชหนูได้มีพาสปอร์ตที่
ที่สามารถเดินทางได้สะดวกค่ะ
เขาเรียกว่าขอสัญชาติค่ะขอสัญชาติค่ะ
ก็หวังว่าจะได้นะครับคุณผู้ชมครับหลังจากเสร็จสิ้นการพบนายกแล้ว
น้องเมย์นะครับจะทำการอัดรายการเดินหน้าประเทศไทยที่บ้านทองหยอดและจะฝึกซ้อม
ในช่วงเวลาหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มก็ฝึกซ้อมกันต่อนะครับสำหรับน้องเมย์ครับ